ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นนทบุรีหน่อยนะฮะ
วัยรุ่นเนี่ยยกพวกไปไล่ยิงกันอีกแล้ว คราวนี้ตายไปหนึ่งนะฮะ ค่ะ
นะคือกลุ่มรุ่นพี่ไปเอาเรื่องรุ่นน้องหารุ่นน้องนี่ตีตัวออกห่าง
ยิงเข้าใส่บ้านเขาเขาถูกยิงเจ็บนะครับน้าพยายามออกมาไล่ออกมาห้ามกันถูกยิงไปอีกคนนึง
น้าของเด็กวัยรุ่นคนนี้ถูกยิงเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
นี่ผู้อย่างขวดแล้ว อ๋อหยิบขวดนี่เหรอ นี่นะ ขวดหยิบขวด หวยนี่จะส่ง วัวจ่อย ใช่จ่อยป่ะ อ๋อนี่หยิบ เออแอมมันอยู่นี่คุยโทรศัพท์อยู่นี่ หยิบแล้ว เนี่ยหยิบแล้วสองคน นี่แอมมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ อาจารย์
นี้มันยิงไปยัง ยิงแล้วค่ะ ยิงแล้ว
ขวดทั้งมีด ทั้งปืนทั้งไม้เต็มไปหมดเลย
นี่เขาดูกล้องวงจรปิดเขาไล่ดูกันอยู่ว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง
นี่เป็นหน้าร้านขายของชำนะครับในซอยรักนามหมู่แปดตำบลคลองขวาง
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
กลุ่มรุ่นพี่เนี่ยบุกมาบ้านรุ่นน้องห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
มีปืนที่ยิงใส่บ้านเขาด้วยเอาขวดเบียร์ปลาใส่เขาอีก
มีมีดมีไม้เต็มไปหมด ก่อเหตุจนพอใจแล้วก็พากันหลบหนีไป
เขาก็ไปแจ้งความกันนะครับที่สพไซน้อยนะฮะ
เพราะว่าในบ้านเนี่ยมีคนถูกยิงเจ็บนะครับ มีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่สองปลอกด้วย
พวกขวดเบียร์อะไรพวกนี้แตกเต็มไปหมดนี่ฮะเมื่อคืนนี้นะครับ
โอ้โหดูสิ นี่เอายางมาวงมาล้อมตรงจุดปลอกกระสุนปืนไว้ก่อน
เพื่อเก็บหลักฐานตรงนี้นะฮะนี่จะทำสงครามกันหรือยังไง
ผู้ที่อยู่ในบ้านนะครับ คุณทรงวุฒินะ อยู่บ้านติดกับหลังที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้สักห้าทุ่มมีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสองคันหกคน นะ
เพื่อจะมาหาบ้านของรุ่นน้องที่ชื่อโบ๊ท โบ๊ทอายุเพิ่งสิบเจ็ดปี
แต่โบ๊ทเนี่ยไม่ยอมออกมา กลุ่มรุ่นพี่ก็ตะโกนด่าทอนะ
แล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงใส่ไปสองนัด กระสุนปืนนี่โดนกำแพงบ้านด้วยนะครับ
แล้วหยิบขวดเบียร์ที่ร้านขายของชำเนี่ยปลาใส่เขาอีก ก่อนจะหลบหนีไป
ขณะเดียวกันหลังจากที่กลุ่มพวกนี้หลบหนีไปเนี่ย
น้าของโบ๊ทชื่อนายสักกะนาอ้นอายุยี่สิบเก้าปี
เขาก็ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อนขี่ออกไปจากบ้าน
เพื่อจะไปห้ามกลุ่มของโบ๊ท หรือว่าเพื่อนเนี่ยว่าอย่าตามไปอย่าตามไป
เอาคืนเขาเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราว
ขณะที่ กลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์ออกไปกันเพื่อจะไปห้ามไม่ให้ตามกันไปเนี่ย
ระหว่างทางเนี่ยไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุพอดีนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็เลยยิงใส่จักรยานยนต์ของน้าของโบ๊ทที่ขี่ออกมา
กระสุนเนี่ยเข้าชายโครงด้านขวาของนายสักกะ
เขาซ้อนท้ายเพื่อนไปเพื่อนก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยยังส่งข้อความมาขู่ด้วยนะฮะ
หลังจากก่อเหตุนี่แบบไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย
ขนาดยิงยิงไปแล้วมีขู่มาอีกว่าจะเข้าเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับผม ใช่ครับ เหรอ อ๋อ ตอนนั้นมีอายุประมาณเท่าไหร่ที่เขานั่งอยู่ เด็กๆสิบหกสิบเจ็ดทั้งนั้นเลยใช่ ผมมีก็มีเด็กๆกับพี่สิบหก

สิบกว่าคน สิบกว่าคนนะ

แต่คือบ้านหลังนี้คือผมได้ยินเสียงผมเลยวิ่งออกมาดูครับผม

ใช่ครับ
นี่ทางสพไซน้อยลงพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ

ตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุจะหลบหนีนะครับ
เพื่อจะติดตามตัวมาดำเนินคดี
ขณะเดียวกันทางสพไซน้อยเนี่ย
ได้พาพยานในที่เกิดเหตุ
ไปสอบปากคำอยู่สี่คนด้วยกัน
นะ มีคนนึงนะฮะ
เขาซ้อนท้ายไป เขายืนยันว่าเขาแค่ออกไปตามกลุ่มเด็กให้กลับบ้านนะ
กลัวจะไปไล่อีกฝั่งนึง โดนยิงสวนใส่เนี่ย
น้าของเด็กที่ไล่ตามไปที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ย
กระสุนเนี่ยเข้าแบบโอ้โหแถวลำตัวเสียชีวิตเลย
เราขี่ออกมาจากที่เกิดเหตุ เพื่อที่จะตามเด็กพวกนี้กลับถูกไหม

แล้วไปสวนกับไอ้ผู้ก่อเหตุพอดี
เขาสวนมากี่คันอะ คันเดียว
คันเดียว พอถึงเราเนี่ยเขาใช้อาวุธปืนยิงเลยเหรอ ครับ
ยิงกี่นัดอะ ผมยิงนัดเดียว นัดเดียวนะ แล้วก็เขาก็วิ่งไปเลย
ส่วนแม่ของโบ๊ทนะครับท่านผู้ชมครับ

เคยสนิทกับโบ๊ทลูกชายแม่มาก่อน

ลูกชายก็เลยแยกตัวออกมา
ก่อนจะเกิดเหตุกลุ่มรุ่นพี่ของโบ๊ทเนี่ย
มาตะโกนเรียกลูกชายอยู่หน้าบ้าน
ท้าให้ลูกชายเนี่ยออกไปต่อยกันตัวต่อตัวที่สะพาน
แต่น้องชายของเธอเนี่ยก็คือผู้ตายเนี่ยนะน้าของโบ๊ทเนี่ยที่ชื่อสักกะเนี่ยนะฮะ ห้ามไม่ให้หลานออกไป
มันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
น้องชายเขาก็เหมือนกับไม่เห็นว่าอ้าวโบ๊ทหายไปไหน
ก็เลยซ้อนท้ายจักรยานยนต์เพื่อนเพื่อจะไปตามหาหลานชาย
กลัวหลานชายเนี่ยจะตามเข้าไปเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราว
ปรากฏว่ากลายเป็นว่านายสกะเนี่ยถูกกลุ่มนั้นเนี่ยยิงใส่เสียชีวิตนะครับ
ปมเหตุนี้แม่บอกว่าดูนี่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
คาดว่าเป็นเพราะกลุ่มรุ่นพี่ของลูกชายไม่พอใจลูกชาย ที่แยกตัวออกจากกลุ่ม
แล้วมันมีข้อความที่เคยส่งมาหาลูกชาย ประมาณว่าหมั่นไส้ นะ อ่า
มันไส้ลูกชายที่แบบแต่งตัวเกินหน้าเกินตาเนี่ย
ไม่พอใจกับการแต่งตัวของลูกชายว่า

ทรงแบบใส่เสื้อแต่งเหมือนวินเทจอะไรอย่างนี้

ใช่เขาจะใส่มีใส่นาฬิกามีใส่หมวกรองเท้าก็จะแบบเอออันนี้หน่อย
กางเกงก็จะมียี่ห้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไปท้ากันมา อ่ามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แต่งตัวเกินหน้าเกินตารุ่นพี่เกินหน้าเกินตาเพื่อนไม่ได้
ไว้ทรงผมรากไซก็ไม่ได้
ท่านผู้ชมครับล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาสพไซน้อย
ต้องสงสัยที่ก่อเหตุมาได้นะฮะแต่ละคนเนี่ยอายุแม่ ยังเยาวชนทั้งนั้น
มีกัดอายุสิบหกมีทิวอายุสิบหกมีปิ้นอายุสิบหกมืดนี่โตหน่อยอายุสิบแปด
แต่ก็ยังเยาวชนและอีกคนนึงชื่อธัญกรวงสุวรรณชื่อเล่นชื่อโด่งอายุยี่สิบ
คนนี้โตแล้วคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักนะฮะ
มาตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนด้วยว่าใครเป็นคนยิง ทั้งยิงเขาเจ็บยิงเขาตาย
ทุกคนเนี่ยปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ก่อเหตุ ทุกคนบอกว่าเมื่อคืนนี้อยู่ที่บ้านกันหมดเลย
แล้วหลักถงหลักฐานที่ส่งไฟล์ส่งเสียงส่งข้อความไปท้าทายเขาในเฟซบุ๊กล่ะ
ทางพวกนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำเนี่ยไอ้เฟซบุ๊กเนี่ยที่ส่งไปหาโบ๊ทเนี่ย
เป็นเฟสอวตารหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาของผู้ต้องสงสัยอยู่แล้วนะฮะ อืม
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหานะครับขณะเดียวกันตำรวจขยายผลไปคุมตัว
เยาวชนชายคนหนึ่งชื่อพีรพัฒน์อายุสิบแปดปีนะครับ ที่ห้องเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่นั่นแหละ
แล้วก็ไปตรวจค้นเจอปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
ซึ่งมันเป็นปืนขนาดเดียวกันกับปลอกกระสุนที่เจอที่ที่เกิดเหตุ
แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธเหมือนกันบอกว่าไม่ได้ก่อเหตุนี่เป็นหลักฐานนะฮะ
ตำรวจก็ปล่อยตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องสืบสวนขยายผลเพิ่มเติม
เพื่อหาหลักฐานนะฮะ ถ้าทำจริงก็จะได้แจ้งข้อหากันต่อไป
แต่เหตุการณ์นี้มันมีคนตายครับท่านผู้ชมครับ ญาติของนายสักกะที่เสียชีวิตนะครับ
ขี่จักรยานยนต์ออกไปเห็นหลานเอ้าถูกรุ่นพี่มาหาเรื่องถึงบ้านแล้วหลานหายไปไหน
ไปตามหลานกลับบ้านเนี่ยถูกยิงสวนใส่เข้าไปเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
วันนี้ญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองขุนศรีที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
คือทางญาติญาติบอกว่าตัวผู้ตายเองเนี่ยเขาก็มีลูกชายอายุเจ็ดขวบนะ
เขาอยู่กับลูกสองคนเพิ่งเลิกกับภรรยาไป แล้วพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยก็เพิ่งเสียชีวิตไป
เท่ากับว่าลูกชายของผู้ตายอายุเจ็ดขวบตอนนี้ ไม่เหลือใครเลย เอาลองฟังนะฮะ ค่ะ
เขายังพูดกับลูกเขาว่าเขาดุลูกเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าไม่มีพ่อสักคนมึงจะทำยังไง
เขาได้แค่พูดแค่นี้ เมื่อวานเขาพูดลางแบบนี้แค่นั้นเองตอนเขาตีลูกเขา เขาสอนลูกเขาอยู่

ลูกชายของผู้ตายอายุเจ็ดขวบเมื่อวานยังพูดอยู่บอกเอ๊ะนี่ถ้าเกิดหนูไม่มีพ่อสักคนหนูจะทำยังไง
เพราะปู่กับย่าก็เสียชีวิตแม่ก็เลิกกับพ่อเอาอยู่ดีเมื่อคืนนี่ พ่อถูกยิงตายเลย
ท่านผู้ชมครับทางญาติของผู้ตายต้องการให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนะฮะ อ่า
แล้วก็ฝากไปถึงกลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายด้วย

ความสูญเสียมันเกิดขึ้น
แล้วคนที่เจ็บคนที่ตายก็ไม่ใช่พวกที่ก่อเหตุไง

จับได้ก็บอกว่าไม่ได้ทำ